แต่ต้นปีแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมหลายคนก็อาจจะมีการวางแผนว่าอยากจะเดินทางไปเสริมสิริมงคลขอโชคขอลาบกันที่ในวัด
แต่ช่วงนี้บางวัดหรือว่าบางที่บางจังหวัดเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาอยู่บ้านกันก่อน
นะก็วางแผนกันล่วงหน้าได้วันนี้ตลอดข่าวของเราก็เลยรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่ขอพรนะคะมีวัดเด็ดวัดดังถึงสี่ที่ที่แต่ละที่เนี่ยขึ้นชื่อว่าปังสุดๆเลยส่วนจะมีที่ไหนอย่างไรบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ
มาเริ่มต้นขอพรกันที่แรกพร้อมกับพาลงใต้กันหน่อยที่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่วัดเจดีค่ะกับรูปปั้นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีสุดยอดเทพกุมาร ขอได้ไหว้รับที่โด่งดังจากการให้โชคลาภตามคำขอ
สำหรับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีเป็นรูปปั้นไม้แกะสลักเด็กอายุประมาณ เก้าถึงสิบ ขวบค่ะ
สวมชุดลายพรางทหาร สวมแว่นตาดำ ตั้งอยู่ในศาลาโรงธรรมวัดเจดีย์โดยสิ่งของที่ชาวบ้านนิยมมาแก้บนและก็เชื่อว่าไอ้ไข่ชอบ นั่นก็คือ ขนมเปี๊ยะ น้ำแดง ชุดทหาร และตำรวจ ไก่ปูนปั้น หนังสติ๊ก และของเล่นเด็กต่างๆ
และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือลูกประทัดเพื่อเป็นการแก้บน
ทำให้ในแต่ละวันนั้นก็จะมีผู้คนมาจุดประทัดกันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันค่ะ
ขยับขึ้นมาที่ภาคกลางกันหน่อยจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้
นอกจากวัดสว่างอารมณ์ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ
ที่นี่มีทุกอย่างให้สาธุชนตามไปดูให้เห็นกับตา
ไม่ว่าจะเป็นพิธีเปิดทรัพย์รับโชคต้นตะเคียนทองโบราณอายุกว่าสองร้อยปี
พระเงินพระทองหรือหลวงพ่อรวย กุมารทองจุกดำและกุมารน้องก้าวเลิฟเลิฟ
แต่ที่เป็นไฮไลท์สำคัญของที่นี่นั่นก็คือตาทองงิ้วราย
ตาทองงิ้วรายหุ่นรูปปั้นชายชราหน้าตาใจดี
หากมองผ่านยังเสมือนคนมีชีวิตนั่งอยู่บนเก้าอี้สวมใส่หมวกและแว่นตา
สวมสร้อยทองเต็มคอที่ได้มาจากชาวบ้านที่มาแก้บนต่างๆค่ะ
ทำให้ใครหลายๆคนที่มาถึงที่นี่มักจะต้องมาขอโชคขอลาภ
โดยการเสี่ยงเซียมซีและส่องอ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
ที่ตั้งไว้ข้างหุ่นของตาทองนิ้วรายนั่นเอง
คราวนี้ไปต่อกันที่ความศักดิ์สิทธิ์แห่งภาคอีสาน
อยู่ที่วัดสิริสุทโธคำชโนธตำบลวังทองอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี
ที่แห่งนี้มีตำนานความเชื่อว่าเป็นที่อยู่ของพญานาค
และเป็นทางเชื่อมต่อเมืองบาดาลที่ปกครองรักษาโดยพญานาคราชปู่ศรีสุโธ
และองค์แม่ศรีปฐุมมานาคาราชเทวี
เมื่อเดินไปถึงป่าคำชโนธก็จะเจอกับต้นมะเดื่อยักษ์
ที่หลายๆคนมักจะไปมุงดู รวมไปถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
หรือบ่อคำชโนธที่ตั้งอยู่กลางเกาะ
เป็นบ่อน้ำที่ไม่เคยลดแห้งเลยล่ะค่ะ
ระดับน้ำอยู่แค่ไหนก็จะอยู่ระดับนั้นไม่เคยเปลี่ยน
ทำให้คนส่วนใหญ่จะตักน้ำใส่ขวดเพื่อเก็บกลับไปสักการะ
เพราะเชื่อว่าเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
ปิดท้ายขึ้นสู่ภาคเหนือไปสัมผัสอากาศเย็น
พร้อมขอพรกับหลวงพ่อทันใจ
ณ วัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ด้วยความที่อธิษฐานแล้วได้ผลลัพธ์ทันตาเห็นผลทันใจ
จึงทำให้ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อทันใจนั้นโด่งดังแบบสุด
ทั้งในเรื่องของการขอโชคขอลาบหน้าที่การงานและการค้าขาย
สังเกตได้จากจำนวนของพวงมาลัยดอกมะลิที่หลายคนนำมาแก้บน
ทำให้วัดพระธาตุดอยคำแห่งจังหวัดเชียงใหม่นี้
กลายเป็นสถานที่ขอพรสุดปัง
ที่ใครหลายๆคนปรารถนาอยากจะมากราบขอพรกับหลวงพ่อทันใจสักครั้งหนึ่งค่ะ
และนี่ก็คือสี่วัดขอโชคสุดปังที่ตลอดข่าวรวบรวมมาให้ในวันนี้
ต้นปีแบบนี้ใครอยากไปไหว้ขอโชคเสริมสิริมงคลกับชีวิต
ก็สามารถตามรอยตลอดข่าวกันได้
รับรองเลยว่าปังแบบไม่มีหยุดอย่างแน่นอน
สาธร
สาธุจะไปสาธรณ์ทำไมเรา

แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าบางจังหวัดเองบางที่เอง
ตอนนี้อยากจะให้คุณผู้ชมอยู่บ้านกันก่อน
เพิ่งเดินทางไปไหนดูตลอดข่าวของเราแบบนี้แหละ
จริงที่นำเสนอเนี่ยก็อาจจะเป็นไอเดียให้คุณผู้ชมได้วางแผนล่วงหน้า
สำหรับการจะไปกราบไหว้ไปขอพรเสริมสิริมงคลที่ไหนยังไง
แต่ช่วงนี้ไหว้พระอยู่ที่บ้านได้สบายใจกว่านะจ๊ะ